เดี๋ยวจะพาไปทานเมนูเส้นกันหน่อย
คุณนิวนาวชอบทานก๋วยเตี๋ยวไก่ไหมครับ

ดีแล้วที่ชอบน่องเพราะว่าร้านนี้เขาก็มีส่วนน้องใบตองถึงผมข้างนี้

ส่วนนี้ก็มีให้น้องใบตองได้ทานเหมือนกัน
เพราะฉะนั้นเดี๋ยวจะพาไปทานกันหน่อยร้านนี้นะครับ
น่ากินน่าทานมากอยู่แถวรามคำแหง

ใช่แล้วครับร้านก๋วยเตี๋ยวไก่ตุ๋นสูตรมะระซุปเปอร์ตุ๋นซอยรามคำแหงสิบเก้าทับหนึ่ง
เป็นร้านรถเข็นธรรมดาธรรมดาแต่ว่ารสชาติไม่ธรรมดา

ร้านเขามีทีเด็ดตั้งแต่การต้มน้ำซุปนะครับที่ ตุ๋นกับเครื่องยาจีนเนี่ยสิบสาม ชนิดนะค่ะ อ๋อ

พร้อมกับมะระที่ต้มจนนุ่มกลมไม่ถึงกับเละเทะ
คือบางคนบอกว่าไม่ชอบทานมะระเพราะมันขมแต่เนี่ยมันจะไม่ขมเพราะว่ามันตุ๋นแล้ว
หวานเป็นลมขมจะกินทำไมล่ะ

หอมเป็นยามีกระเทียมโทนใช่ไหมกระเทียมดอง

ร้านนี้ทุกส่วนของไก่มีให้ได้เลือกสรรนะครับ
มีน่องสะโพกปีกขาเท้าไก่ก็มี

ก็เพราะว่า๑วันทางร้านใช้ไก่ตุ๋นเยอะมาก

เขาใช้ไก่เนี่ยวันหนึ่งสัก ห้าร้อยถึงเจ็ดร้อย ชิ้น

เขายังมีความพิถีพิถันในการ
คัดเลือกไก่แต่ละส่วนมาตุ๋นด้วย

เขาคัดเลือกไก่ที่อายุสักห้าสิบวัน
เป็นไก่วัยรุ่นวัยทีน

เนื้อมันก็จะไม่เหนียว
ส่วนการตุ๋นก็พิเศษไม่แพ้ใคร

กับน้ำซุปที่ดัดแปลงมาจากน้ำราดข้าวขาหมู

เขาตุ๋นแบบนี้ประมาณ๑ชั่วโมงครึ่ง

ลวกเส้นใส่ลงมาแล้วก็วางเนื้อไก่ลงไป

มะระที่เปื่อยยุ่ยพอดีไม่เละเทะนะครับ

เขาบอกว่าปัจจุบันก๋วยเตี๋ยวไก่สูตรมะระซุปเปอร์ตุ๋นซอยรามคำแหง สิบเก้าทับหนึ่งเนี่ยนะครับ
ใครที่ขับรถผ่านไปผ่านมาก็ไปจอดกันได้นะครับ
เปิดทุกวันนะครับตั้งแต่ สิบนาฬิกาจนถึง ยี่สิบนาฬิกา
ช่วงสายจนถึงช่วงดึกก็ไปทานกันได้
ใครที่ชอบเมนูเส้นแบบนี้อย่าลืมนะครับติดตามก็ได้กับพี่นอท
นี่รายการเล่าเส้นเป็นเรื่องรายการเดียวที่ยกเมนูเส้นจากทั่วฟ้าเมืองไทย
เสิร์ฟให้กับคุณผู้ชมได้ฟินถึงหน้าจอทุกวันเสาร์สิบเอ็ดนาฬิกา
ทางไทยรัฐทีวีช่องสามสิบสองอิจฉาจริงเบย
อิจฉาพี่น็อตจังเลยแต่ละเมนูนี่น่าทานทุกอย่างเลยนะ
และที่ เห็นอยู่นี่ คือ อาทิตย์ นี้จะได้เจอกับร้าน นี้ นะครับ ร้านเจ้าดัง ทำให้โด่งดังและเปิดมาอย่าง ห้าสิบปี คืออะไร ลซื้อลูก ชิ้นปลา
โอ้โหบะหมี่แห้งกับเส้นปลาต้มยำเจ้าเก่าห้าสิบปีจากร้านเล่าซา

นี่แหละครับบะหมี่เป๊ะแห้งนะเมื่อสักครู่

ถูกต้องแล้วก็ต่อด้วยพาสต้าที่สีสันสีชมพูสดใสสไตล์โฮเมดเขาทำเองไง
โอ้ เออเคยเห็นไหมล่ะ พาสต้าสีแบบเนี้ย สีชมพูอยากกินจังเลย
แล้วก็ปิดท้ายกับสารพัดเมนูราดหน้าผัดซีอิ๊วเจ้าเก่านะครับ
ร้านนี้เป็นร้านตำนานหมูหมักสิบแปดปี โย่งราดหน้าหมูอึม
ก็ชื่อก็น่าทานแล้ว
ใครที่ชอบอะไรอึมไปทานได้นะครับ หมูอึม หมูอึม
ทานกันรับรองล่ะ อร่อย ดูยาวต้องตามดูเสาร์นี้สิบเอ็ด ใช่ วันเสาร์นี้